มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่ฉะเชิงเซานะครับ

เขารู้ตัวว่ามีคนเนี่ยบุกเข้ามาในบ้านเขา

เปิดยังไงก็ไม่ได้นะฮะบอกยังไงให้ออกมาก็ไม่ออก
สุดท้ายเจ้าหน้าที่มาเนี่ยต้องช่วยกันนะครับไปดูนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เนี้ยผมไม่เคยล็อกนะแต่ตอนนี้มันล็อกกุญแจ
อันนี้ผมไม่มีครับผม แต่ งัดเลยพี่ที่จำได้เนี่ยผมไม่ได้ล็อก ไอ้ตัวเนี้ยผมไม่ได้ล็อกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ระวังข้างบนด้วยนะพี่ ระวังข้างบนระวังข้างบน งัดเลย งัดไม่ได้ใช่ไหม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ กระทุ้งเออกระทุ้งกระทุ้ง นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง

พอพอพอ
จะเป็นไปไม่ได้

เฮ้ย

อยู่เฉยๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว

ผมยาวนะแต่ว่าลักษณะท่าทางพูดจาไม่รู้เรื่อง
เหมือนกับอาการทางสติไม่สมประกอบประมาณอย่างนั้น
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลหนองจอกอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
สพบังปะกงเนี่ยมาช่วยเจ้าของบ้าน
หลังจากได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนบุกเข้ามาในบ้าน
ซ่อนตัวอยู่ในห้องตรงเนี้ยห้องใต้บันไดเนี่ย
แต่ทีแรกเขาไม่รู้ว่าเป็นใครเขาก็กลัวนะเป็นคนร้ายอะไรยังไงหรือเปล่า

ตำรวจก็ต้องพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมให้เขา
คลายความกลัวสุดท้ายเขาก็ยอมออกมานะฮะ

เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปโรงพักนะครับ เจ้าของบ้านบอกว่าเมื่อคืนนี้ก็นอนอยู่ในห้องนอนกับภรรยา
อยู่ไฟในบ้านดับดับโดยไม่ทราบสาเหตุ ก็รู้สึกว่าจะมีใครเนี่ยเข้ามาในบ้านหรือเปล่านะ
พอลงมาดูเนี่ยฉายไฟดูเห็นคนร้ายคนร้ายก็วิ่งเข้าไปซ่อนในห้องนั้น
ก็เลยต้องมาช่วยกันนะฮะเพื่อจะเอาตัวออกมาแต่ว่าไม่ยอมออกมาสุดท้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยมา
ตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำแล้วนะครับก็พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
ขณะที่เจ้าของบ้านเองก็ไม่ได้ติดใจเอาความหลังจากเห็นว่าเป็นคนที่สติไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่นะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาหนีเข้ามาในบ้านหลังนี้ได้ยังไง แล้วถึงขั้นไปสับคัดเอาไฟอะไรพวกนี้เนี่ย ค่ะ
ไม่รู้ไปสับคัทเอาท์ไฟจนไฟมืดไฟดับได้ยังไงนี่นะฮะ